พิธีกรสุดซีค่ะพี่หนุ่มกัญชัยกับพี่มดดำเนี่ย
เขามีเรื่องกันมีเรื่องให้ต้องปะทะกัน
แล้วไม่สำคัญแล้วที่สำคัญนะปะทะกันกลางใจเมืองด้วย

หนุ่มกัญชัยมดดำตีกันกลางกรุง
แต่อะไรก็แล้วแต่ด้วยรักและผูกพันนะคุณผู้ชมค่ะ

ตั้งตรงานอยู่แถวแยกอโศกค่ะ
ซึ่งจากภาพเห็นว่าป้ายโฆษณาของพี่หนุ่ม
ตั้งอยู่ด้านบนด้านล่างเนี่ยเป็นโฆษณาของพี่มดดำคชาภา
ซึ่งสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นที่แคปชั่นของทั้งคู่คุณผู้ชมค่ะ
เริ่มจากของพี่หนุ่มกัญชัยก่อนเลยบอกว่า
บางทีก็แยกกันบ้างได้ป่ะอยากจะเอื้อมมือลงไปจิกหัว

พี่มดดำนะคะอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ
นี่เลยบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรได้โฆษณาทั้งที
มีบิลบอร์ดกับเขาก็ยังมาอยู่ติดกันอีก งงมาก

คุณผู้ชมค่ะความร้อนของศึกครั้งนี้ยังไม่จบนะ
เพราะเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยแห่เข้ามา
โอ้โหบอกเลยนะแห่มาขึ้นขบวนสมทบกันเพียบเลย
พี่นุ้ยสุจิราบอกว่าเข้ามาขำแล้วบอกว่า

ใช่ นะคะแม่แอฟทักษะออนค่ะบอกว่าก็ฮอตทั้งคู่นี่คะ รุ่นใหญ่อย่างพี่
ตั๊กมยุราก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะบอกว่าเพื่อนคู่บุญกันไง แล้วก็ยังมีอีกหลายคอม

บอกเลยว่าบันเทิงแล้วนะที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยเป็นมุมน่ารักนะคะ
ด้วยความสนิทกันเนี่ยเราก็จะเห็นแบบเขาใช้คำพูดคำจา
คือหยอกแล้วก็แซวกันดูสนิทกัน
เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่ากรุงเทพยังมีอีกหลายแยกนะพี่เผื่อไปเจออีกหลายแยกนะ
แยกกันบ้างก็ได้นะคะขอเป็นปอดคู่